พอน้ำลดปุ๊บอยู่มันเห็นท่อนไม้ขนาดใหญ่อยู่ในน้ำ

เขาเอาขึ้นมาแล้วเขาก็หาเลขกันจ้า

เขาก็ยกขึ้นมาไว้ที่วัดกันเรียบร้อยแล้วค่ะ

เอามายกต้นไม้ขนาดใหญ่ขึ้นจากแม่น้ำลี

แล้วก็เห็นว่ามันมีไม้ท่อนไม้อะไรโผล่ขึ้นมากลางแม่น้ำน่ะ

ซึ่งรถเครนก็ยกท่อนไม้นี้ขึ้นมาได้

ยาวสิบเก้าเมตรเส้นรอบวงสามเมตรแน่

อายุกว่าเก้าสิบปีที่เขามาดูท่อนไม้นี้
เขาก็ยืนยันบอกว่านี่ต้นตะเคียน

เพราะแถวนี้ไม่เคยมีต้นตะเคียนมาก่อนเลย
ก็เข้าใจว่าอาจจะไหลมาตามแม่น้ำลี
แล้วก็มาจมลงตรงนี้ก็เป็นไปได้

ชาวบ้านก็ช่วยกันล้างทำความสะอาด
เขาบอกว่าเป็นต้นตะเคียนที่สวยมาก

หรือว่าเจ้าแม่ตะเคียนทองสิงสถิตอยู่

ถ้าอย่างนั้นเอาท่อนตะเคียนเนี่ย
เก็บไว้ที่วัดทุ่งโป่งก็แล้วกัน
จะได้ร่วมกันนำผ้าแพร่สีต่าง

น้ำขมิ้นส้มปล่อยมากราบไหว้บูชา
ขอโชคลาภตามความเชื่อกันต่อไป

ต้นมะขามเทศเขาบอกแปลกมาก
อยู่ในสวนของนางนกน้อยทำทองค่ะ

ปกติใบมันเป็นสีเขียวถูกไหม
แต่นี่มันออกมาเป็นใบสีขาว

เขาปลูกมะขามเทศพันเพชรโนนไทยมาสามสิบต้น

มะขามเทศต้นนี้เนี่ยมันผลิใบออกเป็นสีชมพูอ่อน

จนพอใบร่วงหมดเข้าสู่ฤดูฝน

แต่ไม่เคยติดดอกออกฝากให้เก็บเลยนะ
คือออกแต่ใบสีขาวสวยแบบนี้ให้เห็น

เออบอกขอตอนกิ่งไปทำนู่นทำนี่ต่อได้ไหม

เพราะกลัวว่าถ้าเกิดยอมให้ตอนไปแล้วเนี่ยกลัวมันจะไม่ขึ้นมาอีกกลัวมันจะแห้งตายก็เลยขอเก็บเอาไว้ไม่ไปยุ่งกับเขาเลยไม่ตัดไม่ตอนไม่แต่งไม่อะไรทั้งนั้นก็เก็บเอาไว้แบบ
สวยนะ เออแปลกดีฮะ สวย